พระบรมราชกุมารีศรีสยาม พสกนิกรก้องพระเกียรติเทิดพระนาม
พระอัจฉริยะเจริญตามพระเจ้าแผ่นดิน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
เฉลิมพระชนมมงคลสวัสดิ์พระชันษา
น้อมใจภักดิ์สดุดีด้วยวิญญา
เทพเทวาถวายพระพรทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติม

สนับสนุนโดยรุ่นใหม่
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ
และสวัสดีครับ
ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ
ในวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาห้าโมงเย็นนะครับ
คุณผู้ชมมีนัดกับเราสองคนนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง

เห็นแต่งตัวร่องแบบนี้
แต่ว่ารายการนี้ไม่มีเพลงร็อกค่ะ
มีเพลงที่เป็นเพลงลูกทุ่งเท่านั้น
ครับสำหรับคอลูกทุ่งโดยเฉพาะนะครับ

ใครอยากรู้ว่าเพลงลูกทุ่งเพลงนี้เพลงไหน
มีเนื้อเพลงที่ถูกต้องแบบไหน

ลูกทุ่งกึ่งสารพัด

ลูกครึ่งกึ่งแดนซ์ มีลูกทุ่งแดนซ์ กึ่งแดนซ์ก็มี

กดแชร์กดไลค์คอมเมนต์

ถ้าร้องได้ให้ล้านร้องได้ถูกต้อง
ครบสิบเพลงนะครับในเพลงที่สิบ
รับไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาท
ล้านบาทวันนี้ต้องยิ้มเยอะหน่อย

ชุดเป็นสีดำเป๊กแต่งตัวเป็นชาวร็อก

คุณป่านี่ก็เคยออกเพลงออกกึ่งล็อกมาเหมือนกัน

สงสัยว่าทำไมชาวร็อกต้องทำมืออย่างนี้แล้ว
เวลาเจอต้องแลบลิ้นเช้า
แล้วทำไมทำไมต้องทำอย่างนั้นคะ?

มันเป็นสัญลักษณ์ว่าความรัก

ใช่ ชาวล็อกเนี่ยคือต้องเสียงดัง
คือเพลงร็อกเนี่ยเป็นเพลงที่ไม่สามารถเล่นเบาได้

อยากตรงนั้นแล้วมือรูด

ดูสิว่าเขาจะรู้สึกยังไง

ไทยแลนด์เจอลูกนี้ฮาเลย
ไม่มีความเป็นชาวร็อกอยู่ในสายเลือด

นิ้วหรือว่าขาครับที่ล็อก

ถ้าคุณป่าเล่นอย่างนี้หนูก็ไม่มีอะไรเล่นแล้วแหละ
ก็มีลงโทษนี่มีไม่ฮามีออกไปอบด้วย
กดดันเพราะตรงนี้ กดดันเราต้องเล่นกันเลย

แก๊งของเป๊กนี่นั่งอยู่ด้านล่างด้านล่างด้านล่างนะคะทั้งห้าคน
หาด้วยสวยด้วยหล่อด้วยค่ะ
คุณโฟคุณทิพย์คุณจิ้งจกเขียวคุณเต้และคุณบุ๋มค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พอคุณสังขึ้นมาเนี่ย

คนรุ่นใหม่ โล่งตาดูเป็นแบบว่าโลกสดใสรุ่นใหม่ โล่งตา
ไฟแรงมีแต่วัยรุ่นอะไรอย่างนี้เลย ยังเหลืออีกคนนึง

ติดได้ฟินมากอยากให้กล้องซูมจริง

เพราะว่าข้างนอกก็เพิ่งไล่เข้ามาข้างในนี่แหละ อยู่ด้วยกันก่อนคุณแม่ไม่กล้าไล่ คุณจิ้งจกเขียวดูเป็นคนที่กลมกลืนได้เพราะว่า
เมื่อกี้นี่เห็นเป๊กทำท่าไหมชา
รายการของเราไม่ได้เป็นเพลงร็อกแต่อยากให้ทำท่าคนละหนึ่งชาวร็อก

เริ่มกันที่สุภาพสตรีก่อนดีกว่า

อยากให้คุณทิพย์ทำท่าชาโร
เอาให้เต็มที่เลยนะแบบจะได้เหมือนปลดปล่อยแล้วก็รีแล็กซ์

ดูสาวทำไปแล้วออกจะออกแนวน่ารัก
แต่ว่าคนนี้หนุ่มคนนี้ผมว่าแน่นอน

มาไกลเขามาไกล ล้อเล่นหล่ออยู่โอ้เพิ่งยี่สิบเหรอคะ ครับอะไรนะครับ

ไม่ครับเอาท่าเดียวก่อนแล้ว เอาท่าเดียวก่อน
เดี๋ยวพี่ ผม เชิญครับ แล้วพูดทำไมอะ
ต้องใช้นักแสดงสมทบ

เฮ้ย

คุณถ้าจะทำขนาดนั้นคุณวางถุงกาวก่อนไหม

อุตส่าห์เดินไปหาไม่รู้ว่าดวงจะถึงฆาต

ยังจะให้จบล็อกอีกเหรอ จ้า
มันล็อกของจกไปแล้ว

สักคิ้ว โอ้

One two three ปกตินี่เห็น

หรือว่าเขาค้างไว้ไม่ได้
อันนี้มีชักเข้าชักออกด้วยอะ

เรียบร้อยคุณบุ๋มเนี่ยนะคะดูนิ่งนะคะ

ที่พี่เป๊กบอกว่าหนูแบบพูดน้อยเรียบร้อย

หนูก็เลยแบบว่าพยายามจะแบบเรียบร้อยเหมือนพี่เขา

ที่แบบเรียบร้อยเรียบร้อยสวยๆอะค่ะแบบ

ปุ๋มจ๋าหนูน่าจะเข้าใจผิดแล้ว

จริงอะหนูก็แบบ
หลงว่าแบบหน้าเหมือนดาราหนูก็เลย ใครไปบอกเขา

ทำกายบริหารใบหน้าแล้วก็บริหารร่างกายจิตใจให้พร้อม
สำหรับการแข่งขันอันแสนจะตื่นเต้นของเรา
เพราะว่าใครที่ไม่รู้นะครับขึ้นมาบนนี้นะฮะ
ยืนตรงนี้ปุ๊บปั๊บมาหมด
หัวใจเต้นแรงเบาหวานขึ้นน้ำตาลลด
โอ๊ยอะไรกันสารพัด

คนที่จะขึ้นมาต่อไปนี้เขาขึ้นมาแล้วกับพวกเรา
สองเพลงยังไม่เผยโรค
เขาเป็นคนที่ดูนิ่งที่สุดดูนิ่ง

ยังไม่เผยอาการนะคะว่าเขาจะมาในทิศทางใด
ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือความดันที่คุณป่าว่า

หรือเป็นหนักกว่านั้นนะฮะโรคยังไม่แสดง

วันนี้ลูกสาวมาด้วย ครับลูกสาวมาด้วย โอ้ลูกสาวมาด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสังครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการของเรา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า

พร้อมกับครอบครัวชุดใหญ่ทีเดียว มีลูกกี่คนคะเนี่ยสรุป

ครับ อุ้ยแล้วไปติดตอนคนกลางนะ
แสดงว่าแวบไปแล้วกลับมาใหม่
ก็ทุกคนการศึกษาก็จบกันหมดแล้วครับ

ดีค่ะ จบอนาคตมัน
ไม่ได้จกกะลินทำไมอะตกไปอำลูกนะชอบอำลูก เออลูกก็ชอบนะเมียก็ชอบ
อย่างนี้สนุกสนานนะที่บ้านอยู่กันนี่

ดีจังเลยนะฮะแล้วเอาอะไรกินล่ะครับ
ทำไปทั้งวันไม่ทำมาหากินอะไร อ๋อ รวย รวยอารมณ์ขันอารมณ์ขัน

ก็ยังมีเกี่ยวกับสมุนไพรด้วย

เมื่อกี้ได้ยินว่าล็อกล็อกอะไรนิ้วล็อกมือล็อกอะไร

ที่อำเภอเสนาเนี่ย

ลุกเข้าไปเอง แตกบนที่นอนเลย อีกคนอีกคน พอแล้ว ผมบอกเลยครับว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยผมไม่แพ้ใครผมร้อง
ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงของอาอาแอลนะครับพี่เอชยา

ถ้าพวกเราร้องนะ มีเกินห้าแสน

วันที่ เก้า กับวันที่ สิบ เมษายนครับ คุณต้องชมนะครับ
วันที่เก้า สิบ เมษา